ได้มาเปิดใจพี่การอีกแล้วนะคะ หลังโควิดมันสั่งซาไป

ตอนนี้กำลังข้างในค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว
เหลือจัดอะไรให้มันเข้าตำแหน่งดี
ส่วนข้างนอกเพิ่งเริ่มวันนี้เองเอาทรายมาลง

แล้วพอเสร็จแล้วพวกพี่ก็จะย้ายเข้ามาเดือนสิงหา

รวมสวนรวมลงรถนะ

แต่ว่ายังไม่รวมส่วนลงรถก็เป็นประมาณห้าล้าน

ก็จะแต่งงานใหม่ไง เออใช่ลืมนะคะเป็นเออมันหวานหวาน
การก็เลยแบบไม่ได้แล้ว

เพราะว่าจะไม่ให้มันหนักไงไม่งั้นแบบมีรูป
มันเหมือนกับต้องอยู่แต่ทำงานตลอด การก็เลยอยากได้ feel อะที่เป็นแบบอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเห็นเป็นครอบครัวอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เอามาติดนั่นติดนี่มันหนักไงมันรู้สึกแม่งไม่ได้พักสักที
หนักใจเราหรือว่าหนักหนักบ้าน
คนในบ้านทั้งหมดนั่นแหละทั้งพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้
เพราะว่า ไม่ทำงานอยู่แล้วยังมาติดรูปศิลปินอะไรอย่างนี้อีกคือแบบ
มันเครียดไงแต่ถ้าเกิดเอออย่างนี้มันก็จะเห็นพ่อแม่ลูกทั้งหมดอย่างเงี้ย
ค่ะพี่การเลือกรูปเองเลยใช่ไหมคะ

ติด ไม่ติด เพราะว่า เราเห็นกัน

วันนี้เห็นมีแบบว่ามามาเชิญท่านมาดู
ถ้ามาดูว่าอะไรต้องแก้ไขซึ่งเยอะมาก

เขาอาจารย์เขาบอกว่าฝั่งเนี้ย
มันเป็นฝั่งเสือ ฝั่งนู้นมันเป็นฝั่งมังกร
มังกรคือผู้ชายเสือคือผู้หญิง
ถ้าย้ายทุกอย่างไปฝั่งนู้น ผู้ชายจะทำงาน
ถ้าอยู่ฝั่งนี้ เช่นเสด็จพ่อรอห้า
แล้วก็บ่อน้ำอะไรมาอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นผู้หญิงทำงาน
การบอกว่าแล้วการจะแก้แบบนั้นคงถมบ่ออะไร
เอาเสด็จพ่อเราห้าไปอยู่ข้างนอกกันก็อาจจะทำใจไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร เพราะการเหนื่อยกับเสกมาตั้งแต่เป็นยี่สิบปีละ
การบอกว่าการเนี่ยยอมเหนื่อยสมมติว่า
เขาบอกว่าอ้าวไม่อยากสบายบ้างเหรอว่า
ก็เหนื่อยมายี่สิบปีแล้วก็ก็จะเหนื่อยต่อไม่เห็นเป็นไร
เพราะว่าการเป็นเหมือนกับทหารเอกคู่ใจพระราชา
ไม่ได้แบบอยู่ในแค่ลักษณะผัวเมีย ผัวเมีย
อาจารย์เขาพูดตรงกันว่าเฮ้ยทำไมพูดตรงกันกับกับเขาเลย
โทษนะพี่มันเป็นเวรเป็นกรรมเราเนาะ ใช่
เหมือนกับว่าชาติที่แล้วพี่ดูแลพี่เสกมา
พี่เสกดวงสูงยิ่งใหญ่มาก
แต่การเนี่ยต้องแก้ดวงหน่อย
แต่ว่าการไม่ซีเรียสที่แกจะทำงานหนัก
ทำงานหนักมาตั้งแต่มีเขาอยู่แล้ว การก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
อาจารย์ถ้าปรับแม่ก็ไม่เป็นไรเพราะการยอมเหนื่อย เพราะว่า ค่ะ
เขาจะให้ประตูเข้าบ้านต้องไปอยู่ตรงห้อง
น้องเสือ ซึ่งทำไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้การก็ต้องทำงานหนักต่อไป การก็ไม่ไป
เป็นไรกานก็จะทำงานเพราะกานก็ทำหนักมาตั้ง
แต่แรกอยู่แล้ว ค่ะ บ้านจะเสร็จสิ้นแล้วขึ้นบ้านใหม่ตอนไหนคะ วันเกิดพี่เสกเจ็ดสิงหาเดี๋ยวเชิญด้วยนะคะ เชิญด้วยล่วงหน้า เจ็ดสิงหา จริงปะเนี่ย ได้เลยค่ะ ก็คือเดี๋ยวก็จะได้เปิดบ้านทำบุญอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วให้แจ๊กกะลีนเชิญน้องๆเข้ามาด้วย ได้น้องๆนักข่าวเผื่อจะมา มา
อินมาหายได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนิดหน่อย
ค่ะหรือว่ามางานแต่งพี่รอบสองไหมคะ แซว